ค่ะ

โอ้โหเป็นทางการมาก
วันนี้เราแต่งตัวไม่ได้ไปทางเดียวกันเลยนะคะคุณขา เออทำไมมันไป จริง
คนละทางเนี้ยวันนี้ คนละทาง ดูสปอร์
ไปทำอีกรายการหนึ่งมาแล้วกลัวไม่ทันก็เลยไม่ยอมเปลี่ยนชุด ไม่วันนี้ถูกแล้วเขาเป็นนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ วันนี้วันนี้เป็นนักวิเคราะห์ฮะนักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องแต่งตัว
โอ้จริงจริงหลายคนก็ รอ คุณแม่คุณแม่ข่าวชาวบ้านไม่ต้องแต่งตัวอย่างนี้แหละทัชชิ่ง ชอบจริงๆเลยเออดีดีเอาวิเคราะห์เลยเหรอคะยังใช่ไหมคะ ยังนะยังนะ ยังยังยัง เอาเรื่องนี้ก่อน เรื่องแรก เรื่องอะไร

บ้านเหล่านะฮะได้มีการเปิดเผยถึงเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมปีที่สี่ถูกเด็กนักเรียนชายที่ตัวโตใช้เท้าถีบหน้าอกโดยเด็กอาจจะมีสภาวะเครียดจึงเจ็บหน้าอกแล้วก็เป็นลมหลัง เกิดเหตุเพื่อนๆนักเรียนเนี่ยวิ่งมาตามครูที่ห้องพักครูนะครับแล้วก็นำตัวเด็กไปที่ห้องพยาบาลอืม แล้วก็โทรตามรถพยาบาลตามกระบวนการขั้นตอน

เราให้ความสำคัญกับเรื่องที่เกิดขึ้นและดำเนินการด้วยความรวดเร็วซึ่งทางผู้ปกครองเด็กเข้าใจแล้วก็ยอมรับในเรื่องที่เกิดขึ้น
อย่างนั้นนะฮะซึ่งหลังจากนั้นก็มีการโพสต์ข้อความในช่วงเย็นวันจันทร์นะครับโดยระบุว่าระบุคนอื่นนะฮะซึ่งไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้
โดยทางผู้ปกครองเด็กก็บอกว่าไม่ทราบเรื่องของการโพสต์เหมือนกันนะฮะเพราะคนโพสต์เนี่ยคือหลานที่อยู่ต่างประเทศ ซึ่งทางผู้ปกครองบอกจะไปคุยกับคนโพสต์ ถึงข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงว่าอย่างนั้น
อภัยที่ต้องรับโปรดท์ไปนะฮะต่อจากนี้ไปขอให้เป็นไปตามกบวทการแล้วกันค่ะก็เรียกยกว่าวันนี้ก็รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นแล้วนะก็คิดอยู่เองกัน
แต่ก็เหมือนเด็กมันสู้กันเด็กแข่งกัน

แต่ก็ต้องรีบหน่อยเพราะว่าบางที
อยู่ที่ผู้ใหญ่บางทีอาจจะแบบชะล่าใจ
ว่าไม่เป็นอะไรหรอกเด็กจะเจ็บเป็นทั่วไป
แต่ก็อย่างที่บอกเด็กก็หนักพอสมควร

หรือคุณเสกโลโซเนี่ยนักร้องดังเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ได้เดินทางไปรายงานตัวที่ศาล
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในคดีมีความผิดมีอาวุธปืน
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

พาอาวุธปืนไปในเมืองนะฮะหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัว
ซึ่งยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดนะฮะใช้เหตุในเมืองในหมู่บ้านในชุมชน
คือเอาง่ายแหละไปยิงปืนในที่สาธารณะ
หลังจากที่คุณเสกเนี่ยกี่นัดนะคุณ

เดี๋ยวลูกปืนหล่นใส่หัวผมเอา

อย่างที่คุณชูวิทย์ถ้าสมมติใครใครดูรายการของคุณชูวิทย์ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยเขาบอก
เฮ้ยมันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ

ไปยิงปืนขึ้นฟ้าถามว่าผิดไหมผิด

แต่ก็ถามว่าไม่ใช่คุณเสกทำคนเดียว

ที่ไปการไปแก้บุ้งแก้บนอะไรอย่างนี้
ซึ่งคุณชุวิตเขาวันนั้นในรายการชูวิตตีแสกหน้าเนี่ย

วิเคราะห์เป็นฉากเลยเหมือนกัน

พระเจ้าตากศิลปมหาราชที่อำเภอพรมคิรีจังหวัด
นครศรีธรรมราชตำรวจ

ยืนห่างจากคุณเสกประมาณห้าสิบเมตร
ตัวครั้งนี้ไม่มีตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้กับคุณเสกแต่อย่างใดเลยมีเพียง
ตำรวจประจำศาลยืนคุมเชิงอยู่ห่าง
คุณเสกประมาณห้าสิบเมตรส่วนตำรวจตำรวจท้องที่เนี่ย
ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ไม่มีใครขอถ่ายรูป
ไม่ต้องตะเบงเดี๋ยวคอจะแตก
นั่นแหละเนื่องจากว่ากลัวว่าถูกผู้บังคับบัญชาเนี่ยสั่งย้าย
เหมือนกรณีของตำรวจที่โดนลงโทษมาแล้วนะฮะ
มีเพียงแฟนคลับบางส่วนที่เข้าไปต้อนรับกัน
โดยคุณเสกสัมภาษณ์หลังรายงานตัวว่าตัวเองเนี่ย

เรื่องคดีอยู่ในระหว่างการดำเนินการของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทราบมาว่าวัดขุนพรมเนี่ยอยากช่วยเหลือเต็มที่
โดยทางวัดเนี่ยได้ส่งเจ้าหน้าที่มาคอนเฟิร์มกับตนว่า
เรื่องที่ทำไปนั้นทางวัดเรียกว่าเป็นการยิงสลุด
หรือยิงบวงสวงอะไรต่างนานาอย่างนี้

ส่วนคดีถ้าไม่ยกฟ้องเราก็ว่ากันต่อไป
ว่าหนักใจในเรื่องคดีไหมคุณเสกว่า
ไม่มีอะไรหนักใจเรื่องนี้ไม่มีอะไรหนักใจ
จริงตั้งใจมาเล่นคอนเสิร์ตให้ด้วย

วัดเขาขุนพนมเนี่ยนะฮะ
แล้วก็แต่คราวนี้คงจะไม่ยิงปืนแล้วล่ะพอแล้ว

ก็บางคนว่าอ้าวแล้วกรณีที่คุณเสกจะไปซื้อบ้าน

เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่

เขามีแถวหนองคาย ฉันไว้ปลูก

ก็ยังไงฝั่งซ้ายก็ให้พี่หนุ่มใช่ไหมนี่ก็ของน้องคนนั้น
น้องคนนี้ก็มีพี่เสกแล้วของคุณแม่อยู่ตรงกลางไง

กลัวใคร ฉันเคยเจอเขาเขาถึงเวลาจริงเขา คุณเสกอะ
เขาก็ไม่ได้บ้าบอนะเธอ เขาเขาไม่

คืออารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลง
เขาก็บอกว่าบางทีเขาจะเป็นซึมเศร้าเขาก็อยากจะฆ่าตัวตาย

บางทีผมซึมเศร้าผมอยู่คนเดียวผมก็อยากจะฆ่าตัวตาย
ฆ่ามดดำดีกว่าอย่าไปฆ่าตัวนะฆ่ามดดำ
พี่มดดำอาจจะรองรับอารมณ์ได้อยู่ขึ้นขึ้นลงลงน้องว่าพี่ได้
ฉันเป็น ฉันก็เป็นไบโพล่าแต่หมายถึงว่า

คุณไม่ใช่ไบโพล่าคุณเป็นบ้า เป็นไบเซ็กชวล
อะไรที่เป็นใบนี่ชอบทุกอย่างเลยนะเนี่ย เสือใบอย่างเงี้ย

มาอีกหนึ่งข่าวค่ะภาคใต้สี่จังหวัดก็ยังเจอฝนตกหนักนะคะ
ส่วนไทยตอนบนอุณหภูมิจ่อขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา

ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้

ฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้
ในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส
ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนั้น

ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็มีกำลังอ่อนลง
โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไปเนี่ย
มีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ชาวเรือก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ส่วนอากาศหนาวเย็นบริเวณไทยตอนบน
โดยประเทศไทยตอนบนก็มีอุณหภูมิสูงขึ้นแล้ว หนึ่งถึงสาม องศานะคะ
แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
และมีหมอกหนาบางพื้นที่ก็ขอให้ประชาชน
เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกด้วย
กรุงเทพก็บอกเลยตอนนี้อุณหภูมิก็ค่อยสูงขึ้นแล้ว
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบ องศา

เขาถามว่าพี่หนุ่มกับพี่มดดำมาสนิทกันได้ยังไง

โถ ไม่ถามฉันบ้างเลยเนาะ

ส่งมาถามก็เลยแค่บอกเข้าไป

คนอื่นส่งมาเยอะแยะทำไมไม่รู้จักอ่าน

ไปแล้ว พี่หนุ่มครั้งแรกเจอกันนี่คือถูกชะตากันเลยไหมหรือว่าแบบเกลียด

ตอนนั้นเรื่องอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนี่ย
ตอนนั้นก็เป็นพิธีกรคู่กับคุณหนุ่มสอนรามไง

ไปไหนแล้วรายการสองหนุ่มไม่ทำมาอีกเหรอ?

ก่อนพอก่อนพอก่อน เกือบยี่สิบปี ทำไมหนูไม่ทันเลยอะ

รายการแรกที่เจอกันเลยเว้ย

พี่ไปออกรายการผีคู่กันเนี่ยนะ

ในในโรงแรมที่เป็นโรงแรมล้างอะ
ห้อยพระแบบไม่ตายแล้ว

ลงที่เวรกรรม เออนะเอ้าช่วงหน้าติวเตอร์หนุ่มก็เตรียม
จะมาวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ มีเรื่องอะไรบ้างอะตะเคียน

รวมเรื่องแปลกมารวมกันไว้ในรายการเรา

ชาวบ้านกราบไหว้ต้นคูณ

ได้ได้ไม่มากอะ พร้อมทั้ง นี่ คือต้นคูณมันออกดอกยากเหรอ เพราะอะไรอะ อ่าอ่า นี่นะนี่นะ ใช่ไม่ค่อยออก ก็มันเป็นพวกนี่ไงคุณแม่มันแบบเป็นมันเป็นพืชที่ไม่ค่อยออกดอกอะ ใช่ อ๋อเหรอ อันนี้คือต้นคูณเหรอ
อันนี้ใหญ่มากเลย ใช่เหรอนี่ต้นคูณเหรอ ต้นคูณก็คือหรือตูนภาคเหนือเรียกตูน แกงอร่อยเวอร์ ค่ะ เหรอ หอมไหม หอมไหม เออเรา ชอบกินออดิบ ทางใต้เรียกออดิบ อ๋อ ต้นนี้เหรอ ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย ใช่แหละออดิบ ที่เหนือเรียกว่า ตูน แกงตูน

ก็นานดอกมันจะออกอย่างนี้เหรอ?
คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะอำเภอชวางนะฮะ
ก็ชาวบ้านเนี่ยแห่กราบไหว้ขอเลขเด็ด
จากต้นคูณหรือต้นอ้อดิบก่อนวันหวยออกกันอย่างคึกคักหลังจากที่ทราบว่ามีต้นคูณหรือต้นอ้อดิบเนี่ย
กำลังออกดอกนะฮะซึ่งพบเห็นได้ไม่บ่อยนักคือเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
เล่าว่าปลูกต้นคูณเนี่ยหรือต้นอ้อดิบเนี่ยไว้นานหลายปีแล้วไปตัดต้น
มาทำแกงส้มอยู่เป็นประจำอ๋อแสดงว่าใช้ต้นมันทำแกงส้ม
เขาไม่ใช่ใช้ดอกมันใช่ไหมล่ะ อ๋อแต่ไม่เคยเห็นมันออกดอก ไม่ใช่ดอก
ไม่เคยรู้ว่ามันมีดอก เออ แกงได้ไงคุณแม่ แล้วยังไง
เลยงงเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยจะไปเอาต้นพืชที่จะมาทำแกงซุป
ปรากฏว่าเห็นต้นคูณออกดอกจึงมาเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
ทำให้พูดต่อกันไปจนมีคนเข้ามาขอดูจำนวนมาก
มีดอกคูณขึ้นเจ็ดดอก อ๋อโอ้มันขึ้นมาเป็นแท่งแบบนั้น
แล้วลักษณะคล้ายกับดอกต้นกวักเงิน
คือชาวบ้านที่มาดูเนี่ยพอทราบข่าวก็จึงรีบมาดูได้เห็นว่า
หวังจะได้เลขเด็ดหวังจะมีโชคมีราบบางคนนี้มาจุดทูป
ไหว้เลยนะคุณหนุ่ม จุดธูป อยู่เมื่อกี้เห็นในภาพจุด

นี่ไง ไม่ใช่ นี่มันดอกหน้าวัวไม่ใช่เหรอ

ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเห็นตรงกันหมดเลย

ฮะ เหตุผล เจ็ดดอก นั่นเหรอ เขาบอกเขาบอกว่าหนึ่งเจ็ดจะมา เหรอรอบเนี้ย แล้ว กวักนี้ไงคุณแม่

เอาเขาตีง่ายเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกศูนย์เจ็ดสองสองเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์
คือมีเจ็ดมีสองมีหนึ่ง
ชาวบ้านเขาว่าอย่างนั้นแต่ก็ที่จริงทำไมไม่ไปดู

บ้านเลขที่หกสิบทับหก

ผมเนี่ยเล่าตามข่าวที่เขาว่ามา

ถ่าย ถ่ายกับแม่ค้าด้วย หลักฐาน ไหม งวดนี้ฉันก็ซื้องวดนี้เธอซื้อเท่าไหร่ ฉันไปงานบวชฉันซื้อทั้งสองชุด ถ่ายกับแม่ค้าด้วย เหรอ
ปกติซื้อไหมไม่ค่อยเห็นพี่ซื้อเลยอะ
เออคนนี้ พี่มดไม่ไปไหว้เดินไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบวัดเลย ไม่ได้คอนเทนต์เรื่องบวชเลย ใช่
เราก็เลยแบบ ไปเดินไหว้อยู่ หาหาไม่เจอหรอก ไหว้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เนนเออพระสองรูปก็นั่งรอเอ๊ะเมื่อไหร่คุณมดดำมาโอ้นู่นน่ะไปไหว้นู่นอะไร สารไว้อะไรก็
ชอบไปดูสุสานหลวงไงแล้วไปดูเป็นของใครบ้างอะไรฉันชอบไปศึกษาประวัติศาสตร์
เรื่องนี้นะฮะฮือฮานะครับหวยนะฮะแม่ย่าคำพาตะเคียน สามพัน ปีจมน้ำขอขึ้นมาสร้างพระบำเพ็ญบารมีว่ะ
ตะเคียนฝังอยู่ในลำห้วยโมง
นะก่อนที่จะนำขึ้นมาไว้บนฝั่งนะครับ
ผู้รับเหมาช่างคนงานก็นำพวงมาลัย
ขันห้าผ้าเจ็ดสีหมากพลูมากราบไหว้
เพื่อรอทำพิธีอันเชิญเข้าไปไว้ในวัด
พร้อมกับต้นตะเคียนที่ฝังอยู่ในลำห้วย
วันนี้ขออย่าเยอะนะคะขอสามตัวตรงนะพี่หนุ่มอย่า
ไม่ได้ไม่ได้ไอ้คำว่าสามตัวเราไม่มีในสาระบบของของลอตเตอรี่

เขาทำฝ่ายชะลอน้ำแล้วเขาเจอไม้ใช่ไหม
นะฮะคือนายอาทิตย์นะครับพรมเทพอายุสิบเก้าปี
เป็นอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านผือนะฮะ
ผู้ประสานงานการขุดลอกลำห้วยโมงเนี่ย
มีการเปิดเผยนะครับว่าโครงการชลประธานเขตห้า
มีการก่อสร้างฝ่ายกั้นลำห้วยโมง
โดยนำคณะคนงานแล้วก็เครื่องจักร
เข้าไปดำเนินการแต่วันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา
โดยก่อนเกิดเหตุนะครับหลังจากเสร็จงานกลับบ้านเข้านอนเนี่ย
ฝัน ไปฝัน ฝันว่า
ฝันว่าตัวเองเนี่ยขับรถพลิกอัพไปที่บริเวณสร้างฝ่าย

โยกไปโยกมาโยกไปโยกมาอย่างนี้
เมื่อมาถึงก็เห็นว่าหญิงสาวอายุมาสัก
รถเขาตามฝัน

ผมไม่สั่นอย่างนี้รถผมจะสั่นอย่างนี้ อีบ้า

ลูกละนาดมันไปอย่างนี้
แต่ของเขามันตกสองข้างอย่างนี้

เพราะอันนั้นเขาเป็นดินอย่างนี้เป็นคันดินก็จะสั่น
ของผมก็อย่างนี้อย่างนี้ ขึ้นลูกละนาดไป

เห็นหญิงสาวอายุวันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสามปี

ใส่ผ้าถุงนะครับแล้วก็ห่มผ้าสบายสีแดง
ผมยาวเลยนั่งอยู่บริเวณ

ในฝันแต่ไม่พูดไม่จาอะไรเลย

ขึ้นมาก็ไปบอกนายกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ

เมื่อเข้าทรงแล้วจึงได้มีการสอบถามร่างทรง
ทราบว่าบริเวณสร้างฝ่าย

อยู่ที่นี่มา สามพันสองร้อย ปี
แล้วก็ได้มีการโดนจิตโดนใจ

เพื่อต้องการจะขึ้นมาสร้างบุญบารมี

ที่วัดถ้ำจันทคาตอำเภอนาอ่าง อยู่ที่ตำบลจำป่าโมง
เพื่อจะได้ไปผุดไปเกิดสักทีและยังมีต้นตะเคียนที่ชื่อพ่อปู่เทียน
อยู่ไหน แล้วขุด ในที่เดียวกันเหรอ ฝังอยู่ใกล้กัน ต้องการขึ้นมาอยู่วัดด้วยกัน
นี่ไง นายอาทิตย์กล่าวต่อบอกว่าตนจึงได้มีการสอบถามร่างทรง เขาอยู่ด้วยกัน
ว่าแม่ย่าคำพาเนี่ยชอบอะไร ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าชอบน้ำอบ
น้ำหอมชุดไทยแป้งเหรอเขาชอบด้วยไหมเธอแป้ง
ได้เลขอะไรมา ซึ่งแม่คำพายได้เขียนตัวเลขใส่กระดาษ
เลขอะไร เขียนตัวเลขให้เลยเหรอ เขาเข้าทรงอยู่

นี่ดีนะมีสามเจ็ดเก้าไม่มีห้ามีสิบเอ็ดมีเวิร์คพอยต์มีไทยรัฐทีวีด้วยนะ
เดี๋ยวอังนั้นมันคนละอย่าง

หลังจากเสร็จพิธีตนจึงเดินจึงให้คนงานไปตักดินบริเวณดังกล่า
ก็พบว่ามีต้นตะเคียนฝังอยู่อีกอันหนึ่งจริง
ก็คือเป็นของครูอีกคนนึง

เขาบอกว่าไปโดนจิตโดนใจให้สร้างฝ่ายตรงนี้
คนไปกันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย สามพันสองร้อย

ไม่มีเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเก้า

คุณเผลอพูดออกมาเลยคุณติดอ่างเลยคุณอะไร

คิดย้ำทำ เอามามาอีก

อีนินทาคนได้ทุกเวลา

อันนี้ก็เป็นเห็ดอะไรมันถึงใหญ่มาก

เห็ดอะไรมันถึงใหญ่มากเลยทีเดียว

ทับสอง เออสามเจ็ดอีกแล้วเมื่อกี้สามเจ็ดเก้า อันนี้สามเจ็ดทับ สามสิบเจ็ดคุณแม่ สามเจ็ด สามเจ็ดทับสอง
ที่ผมเคยอยู่ ไม่อยากเล่าไง อ๋อเหรอ ใครถามเธอ อ๋อเหรอ
ฉันก็งงงเขากำลังวิเคราะห์ตัวเลขอยู่ เออนี่เป๊ะเลยแต่นี่อยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ของพี่อยู่กรุงเทพใช่ไหม เออ อันนี้เป็นบ้าน อ่า แล้วเข้าบ้าน ได้ไหมญาติญาติให้เข้าไหม เออแต่ผมไปกลับบ้านเก่าสิ ผมยังอยู่ดิ ไม่
ประเด็นคือญาติญาติให้เข้าหรือยัง ไล่ไง ไล่ออกจากบ้าน เอ้า อันนี้เป็นบ้านของนางอนงชูช่วยอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
หลังจากทราบข่าวว่ามีเห็ดขนาดใหญ่ผุดขึ้นบริเวณหลังบ้านนะคะ ขนาด รัศมีวงกลมหนึ่ง เมตรยี่สิบเซนติเมตรอันนี้มันใหญ่พิเศษ ไง โอ้โหเธอ ตลาดห้วยขวาง ก็มีขาย ไหมอย่างเงี้ย แล้วยังไง
โดยดอกเห็ดที่บานแล้วเนี่ยมีขนาดใหญ่สูงถึงสิบนิ้วลำต้นใหญ่เท่ากับข้อมือสูงประมาณห้าสิบ เซนติเมตรมี ประมาณเจ็ดสิบกว่าดอกอ๋อใหญ่เหมือนกันนะทั้ง นั้นน่ะ
เห็ดอะไร เห็ดนางฟ้า ป่ะ เห็ด อะไรแองจี้ เนี่ย เห็ด นางฟ้าซึ่ง มีความนุ่ม เหมือนเห็ดทั่วไปส่งกลิ่น หอมอ่อนๆ อุ้ย นี่ไงเด็กอ้วนนะ เด็กอ้วนไหว้นะ เด็กอ้วนไหว้นะ เออ อุ้ยเด็กๆเต็มเลยนะเนี่ย ไหว้เห็ดแล้วเธอ ไม่ ไหว้เข้าใจจุดธูปด้วยอะ เออน่ะในนางอนงก็บอก
ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปที่หลังบ้านของเขาพบเห็นว่ามีเห็ดเนี่ยขึ้นมาหนึ่งต้นก็คิดว่าเป็นเห็ดโคนธรรมดานี่แหละ แต่ผ่าน มาหลายวันเห็ดมีขนาดโตขึ้นประมาณสองคืบและดอกเห็ดไม่เหี่ยวเหมือนเห็ดทั่วไปกระทั่งผ่านมาสิบวัน กลับขยายใหญ่ขึ้นอีกแล้วก็แทงช่อดอกขยายเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นเห็ดอะเอาเห็ด โคนไรนะคะ
ก็เลยไปบอกเพื่อนบ้านให้มาดู มันแปลกดีไม่เคยเห็นมาก่อน สอบถามคนเฒ่าคนแก่เขาก็บอกว่าอืม เขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลยคิดว่าเหตุขึ้นที่บ้านนี่ถือว่าเป็นมงคลแล้วก็เป็นโชคลาภที่ดีเอาป้ายมาติดไว้เลยว่าห้ามจับมันชื้นอยู่แล้วมันเลย ขึ้นแต่เขาคงรู้สึกอืม แล้วยังไงบ้านมันชื้นหรือเปล่าเธอ เหรอ

อ่านข่าวต้นคูณอ่านข่าว ไหลทองไง

ปลาไหลทองจตุจักรเยอะเยอะเธอ

ว่าเรื่องของเรื่องโอเคด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์
ว่าเห็นปลาไหล่ตัวนี้เขาคงจะเอาไปทำกับข้าว
เขียนเลขไทยหรือเลขอาราบิกเจ้าแม่อายุ สามพัน กว่าปีเนี่ย
โอ้จริงเดี๋ยวแล้วเลขสามกลับหัวกลับท้ายไม่เหมือนอีก

ภาษาอีสานเรียกว่าเห็ด ตีนแหก
เห็ดตีนแหกแล้วมันใหญ่อย่างนี้หรือเปล่า เออมันใหญ่อย่างนี้ไหมอะ มันเกิดขึ้นที่จังหวัดอะไรเห็ด

อ้าวก็ใต้มันชื้นอยู่น้ำ เพิ่งหาย ท่วมใช่ไหมล่ะ เอาอย่างนี้กลับมาที่นี่ปลาไหล มัน ชื้นอยู่แล้วไ งอ่าอ่า
คือเหมือนคุณหนุ่มอาจจะไม่มีจิตกุศลขนาดนั้น
คือเวลาไปเดินผ่านเขียงปลาอย่างนี้เขาเห็นเป็นสีทองเขาก็เลยซื้อมากะจะเอาไปปล่อย
ตกกลางคืนเว้ยผู้ชายเข้าฝันว่า

ไม่ใช่อีพี่หนุ่มอีชั่วนี่กูเข้าฝันมาสามรอบมึงให้กูจบ

ผู้ชายแต่งชุดไทยบอกว่าอยากทำบุญ
อุ๊ย อยากรู้
หมายถึงว่าอยากทำบุญ
อืมคือไปซื้อปาก
หล่อนหยุดหัวเราะเดี๋ยวมันไม่จบข่าวอีบ้า

คือเขาเป็นชาวบ้านเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่า
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยตนก็ได้ไปแวะที่บ้านเพื่อนในอำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยา
ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็ดักปลาไหลสีทองมาได้มีความยาวเนี่ยเจ็ดสิบห้าเซน เนาะ อืม
ตนเห็นแล้วก็เฮ้ยสงสารว่ะเขาจะไปทำกับข้าวอะไรอย่างนี้
ก็เลยขอซื้อมาในราคาห้าร้อยบาท
จากนั้นตนก็ขับรถกลับบ้านมาที่หมู่บ้านประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้วก็เข้าไปที่วัดโปร่งสะดาวตำบลชุมตะบงเนี่ย
เนื่องจากจะเอาปลาไหนสีทองเนี่ยนะฮะมาถวายครูบารูปหนึ่ง
ในที่สุดครูบาก็บอกว่าเออจะปล่อยปลาไหลสีทองเนี่ยคืนสู่ธรรมชาตินะ
ตนจึงตัดสินใจนอนค้างวัดว่ะ

ในระหว่างที่พระสวดมนต์นะตนหลับก็หลับ แล้วยังไง พระสวดมนต์เขาก็บอก

มันแค่ไม่กี่ทุ่มเองนะเนี่ย

ก็นางคงเหนื่อยนางขับรถจากอายุทยากลับ

กางเกงเนี่ยเป็นจงกาเบน หน้าเป็นปลาไหลไหมล่ะ
ลายทองคาดแดง
พูดกับตนว่าจะมาร่วมสร้างวัดด้วย

หลังจากนั้นนะก็เลยไปปรึกษาครูบาว่า

เออ คุณ

ก่อนฝันเพิ่งอ่านว่าจะปล่อยสู่ธรรมชาติไม่เหรอ?

เข้าตู้เลยเข้าตู้เลย เออ ฝัน
ในฝันเนี่ยเห็นเป็นเลขหนึ่งศูนย์แปด
แต่ละจังหวัดเขาก็มากันคนละเลขนะเนี่ย
แต่ชาวบ้านเนี่ยหลังจากที่เขารู้ว่ามีข่าวฝันฝนเพราะมันเกิดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดชาวบ้านก็แห่กันมามีคนมา
ซื้อแล้วปลาไหลตอนนี้ ราคาปลาไหลอยู่ที่ สองหมื่น บาท จากตัวละห้าร้อยมาขอซื้อที่ครูบา โอ้ยจากตัวละห้าร้อย

แต่ถ้าออกมาไม่ตรงตามที่ครูบาบอกนะ
ไปตั้งแต่สามพันแล้วตัวนี้

สองหมื่นเมื่อกี้นี้มาได้คนแก่มาทำบุญแล้วใช่ไหม
อันนั้นแม่นางจะมาทำบุญนี่แม่ทองคำแม่ทองคำเธอ
เหลือมยักษ์ อ๋องูต้องมีทุกครั้งเลยเนาะ
เหลือมยักษ์วัดห้วยระยะ อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวก่อนสิอ่านก่อนอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ชาวบ้านโอ้โห นั่นไงดูดิ เอ แล้วพระท่านนั่งยังไม่กลัวเลยเหรอ
ดูดิใหญ่จริงโอ้โหนี่นะฮะ
ชาวบ้านแห่ศรัทธางูหลามยักษ์ที่ยาวกว่าหกเมตรนะครับ
หลังรักษาโรคให้หายได้ตามความเชื่อ โดย อันนี้ดังมาก
หลามยักษ์นะครับอยู่กับพระลูกวัดของวัดห้วยระยานะครับที่นครศรีธรรมราช
ที่วัดห้วยระยาหมู่ห้านะฮะตำบลนาพรุ
อยู่ที่อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่มีงูเหลือมยักษ์รักษาคนป่วยนะครับ เขาบอก
ซึ่งจะมีคนเดินทางไปรักษากับงูหลามขนาดยักษ์ยาวกว่าหกเมตร
อยู่บริเวณหลังโรงเรียนบ้านห้วยระยะ
มีพระพิสุขจำวัดอยู่ไม่กี่รูปนะฮะ

พบว่ามีกุฏินึงเนี่ยปิดประตูไว้อย่างมิดชิด

ซึ่งมีพระพิสุรูปหนึ่งจำอยู่ที่กุฏินี้ด้วยก็คือ
พระบุญเลิศภูลสวัสดิ์อายุหกสิบหกปี

พบว่ามีงูหลามขนาดยาวกว่าหกเมตร
น้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม

อยู่ในอาการสงบนิ่งเชื่องช้านะครับ
พระบุญเลิศก็ได้มีการบอกนะครับว่า
จำวัดอยู่ในกุฏิกับงูเหลือมยักษ์ตัวนี้มาเกือบสามสิบปีแล้ว
เพราะเลี้ยงดูมันมาตั้งแต่ยาวเพียงฟุตกว่า

เป็นเพศเมียชื่อว่าแม่ทองคำ

กินอาหารแค่เดือนละครั้งนะ
ก็ไม่รู้ว่าเดือนต่อไปเนี่ยจะกินพระหรือเปล่า

ปัจจุบันได้ทำการ เดือนละครั้ง

จดทะเบียนสัตว์ไว้กับทางหน่วยงานของทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยเขาศรัทธาแล้วก็เชื่อว่างูหลามตัวนี้เนี่ยเป็นงูที่บำเพ็ญบุญ
มีคนมารักษาป่วยด้วยโรคต่างบ่อยครั้ง

ตามความเชื่อเขาบอกอย่างนี้คุณพระดำออกไปรูปที่ตัวเขา

แล้วก็นำหางของเขาเนี่ยมาปัดมารูปบริเวณที่ปวด
มาปัดปัดปัดปัดปวดเมื่อยอย่างนี้นะ

เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่านี่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

ทำแล้วก็เขาสบายใจเขาก็ ทำ กันไม่ได้เสียหายอะไร ที่ พม่าก็มีอย่างเงี้ยงูเหมือน

อ๋อเขาบอกว่าหกเมตรหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัม
แล้วก็พระบุญเลิศเนี่ยอายุหกสิบหกมันมีแต่เลขหกนั่นเลย
ไม่แต่เขาก็อยู่มาต้องสามสิบปีแล้วไม่ใช่เหรอ?

ฮะ โถ ไอเห็ดตับเต่า นี่นี่อะคำตอบอะ

สิบเซนติเมตรอันนี้คือหาข้อมูลมาหรือว่า

ก็แต่ละ ภาคก็เรียกไม่เหมือนกัน อืม อ๋อเหมือนกัน เลยใช่ไหม อ๋อเหมือนกันเลยนะ

ใหญ่กว่าปกติ มันใหญ่กว่านิด เธอแต่เดี๋ยวนี้เห็ดมันด้วยละ

อันนี้มันแบบรัศมีวงกว้าง
ใหญ่ผิดมนุษย์มนากล้าพูด
นิยามคำว่าใหญ่คือมนุษย์มนา

หลังมีข่าวว่าอย่างนั้น นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวน้องมาอ่านให้ เขาไปชอบกับใครอะผู้หญิงนางเอกใหม่
ฟังว่าใครบ้างสองคนนั้นคือใคร แต่เรื่องนี้หนูไม่ยุ่งนะแต่หนูก็อยาก
ขุนขุนชานนท์กับแก้มบุ๋มเหรอเธอ

เดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวค่อยมาเล่า

โอเคเอามา

อย่างนี้เขาบอกว่าหลังจากที่มีข่าวออกมาแบบร้อน
ว่าสาเหตุที่ทำให้ความรักของคุณขวัญอุสามณี
แล้วก็ก๊อฟพิชยะต้องถึงคราวล่มนั้น
เป็นเพราะว่ามีนางเอกดาวรุ่งเข้ามาเป็นมือที่๓
จนทำเอาหลายคนสงสัยว่าใครเนอะ
ช่างกล้าทำให้ก๊อฟกับขวัญเขาเป็นแบบนี้ได้

คุณกอล์ฟก็ไม่รอช้าออกมาโพสต์โต้กระแสกับทันควัน
ว่าทั้งปีเขาเล่นหนังอยู่กับแค่สองนางเอกเท่านั้นเอง
ก็มีปูปรายาแล้วก็สายป่านอภิญญา
ใครว่านางเอกดาวรุ่งที่เมาส์กัน
โอ๊ยทั้งปีเนี่ยเล่นกับแค่นางเอกสองคน
ป่านและปูประยาใครแว่น้องนางเอกดาวรุ่ง
นี่รุ่งกันมาตั้งแต่สิบกว่าแล้วนะ

พี่ก็อยากรู้เอออันนี้อ่านให้

รถเมย์ รู้ที่ไหนเล่า อันนี้นี่ ไม่รู้ไหม

เอาโฟมไปล้างหน้าด้วยนะควรให้ข่าวเช็คข่าวหน่อยนะครับ
รูปนี้ให้กำลังใจน้องด้วยงานนี้ก็ งานนี้มดดำ
รู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าใครเข้ามาเป็นมือที่สามแน่นอน
คุณรู้เหรอ ไม่รู้ เรื่องตัวเองยังไม่รู้เลย แต่คือเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเลิก
เรื่องตัวเองไม่รู้แต่หนูรู้นะ อะไรเรื่องมาที่คุณ
ไปเล่นละครด้วยกัน แก้มบุ๋มมันโสดได้อยู่กี่ปีอะ อืม พักหนึ่งมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน เออสักพักหนึ่ง แป๊บเดียว เหรอ กับแฟนคนเก่าอะ คือ
Grand Opening ไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะแหมเขามีการ

รูปให้เลยแล้วก็เอาไปไว้บนหัวเตียงของแก้มบุ๋มเลย

ทำไมวาดรูปไม่ได้เหรอก็ให้ของขวัญ
หมายความว่าเราไม่ควรจะมาพูดเรื่องของเขาหรือเปล่า

ฉันอ่านข่าวเขาให้จบหนุ่มค่อยเดินเข้ามากลับมา
ฉันรำคาญเธอมากเลยเธอรู้ป่ะ
คือล่าสุดเนี่ยขุนชานนท์ก็ได้ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ดังกล่าวแล้ว

ไม่กล้าอย่างขุนมีเขินด้วยเหรอ?
ตอนนั้นเราเองไม่รู้ว่าเขาเป็น

ใช่ไงไม่เป็นดาราแล้วจะมาเล่นละครมาเป็นเอ็กซ์ตร้าเหรอมึง

นี่กำลังพูดกับขุนชานนท์เหรอคะ ไม่เอ้า

เอ้าไม่ดูละครไม่ได้

พอรู้ว่าเขาไม่มีแฟนก็เดินหน้าจีบเลยว่ะ
เขาเองก็จีบยากอยู่

แล้วน้องบอกว่าใครน้องชายเขาพูดอะไรรู้ป่ะ

เคยมีคนไปพูดถึงแก้มบุ๋ม
เขาตามไปตบเลยนะเธอเป็นดาราด้วยนะ

รู้ใช่ไหม พ่อตุ๊บพ่อตบตีไงเธอ เออเขาแบบว่าบ้านนี้เขาสามัคคีชุมนุมกันมากนะ ไม่รู้
ไม่ใช่ดาราเป็นพิธีกรเป็นพิธีกรคนหนึ่งไปพูดแบบว่าเหมือนประมาณพูดทีเล่นทีจริงกับเขาเนาะ

เท่าไหร่พ่อตบเลยนะจ๊ะ
พ่อเขาบล็อกนะเธอน้องชายเขา

ราคาเหมือนจะถามแก้มบุ๋มว่าราคาเท่าไหร่

ก็ไปคุยกันหลายเดือนเหมือนกัน

เขาดุแต่เราก็ตีซีด้วยกัน

ส่วนครอบครัวเขาจะไฟเขียวหรือเปล่าต้องถามเขาเอง

อย่าติดภาพนะฮะในซีรีส์เลย

เจอครั้งแรกเห็นแล้วก็เลยแบบว่าเออ
ใส่เล็กกิ้งตะข่ายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

ที่ไหนไม่มี ข่าวบอกนางเปิดตัวผู้ของ
โอ้ แม่ไม่รู้เรื่องตัวเอง ของอะไร ไม่มี
ของนางห้าห้าห้าห้าอย่างนี้

ว่า โอ้ยเอ็กที่ตบปาก
คนจะอยู่ด้วยกันกันอีเวนต์หลดจบ
หมอลักษณ์พูดแม่นอยู่ดีก็เลิกกันไปแบบไม่มี
มีหรอกชีวิตฉันไม่เคยมีแฟนอีบ้า

อะไรไม่มีเลยบอกสิ ชอบกินอาหารหนอนอะไร
ไม่ใช่ หาว่าฉันเป็นแฟน คนใหม่เหรอ โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กโจ๊กโจ๊ก ไม่ โจ๊กโซคูเหรอ
ใช่โจ้ยคนกล้ามใหญ่ๆ ปกติคือต้องไปค่ะ อ่านข่าวอ่านข่าวอ่านข่าว ต้องไปที่แหวงที่สุดละ
นะครับในที่สุดก็ยอมใจอ่อนนะฮะใช้สถานะแฟนอย่างเป็นทางการสักทีนะฮะ
สำหรับความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กระหว่างนางเอกสาวชื่อดังศรีริต้าเจนเซ่น
แล้วก็ไฮโซหนุ่มนะครับกรนรงเดชนะครับ
หลังปล่อยให้แฟนคลับทั้งสองเนี่ยลุ้นเอาใจช่วยอยู่นาน
ล่าสุดศรีริต้าได้อัปเดตถึงความสัมพันธ์ นี้นะครับบอกว่า อ๋อสิริต้ามีแฟนแล้วเนาะ
ความสัมพันธ์ก็เป็นไปด้วยดีนะคะคือพอเรามีเวลาได้ศึกษา
ได้รู้จักกันจริงสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าแฮปปี้ค่ะ
คือเรารู้จักกันเยอะมากขึ้นลิต้าเองก็โชคดีมาก
ที่ได้รู้จักกับคนน่ารักอย่างนี้ ถามว่าตอนนี้สามารถเรียกแฟนได้เต็มปากหรือยัง เออ
ก็น่าจะได้นะคะ แต่ว่าต้องดูฝั่งเขาก่อนเพราะไม่รู้ว่าเขาขอหรือยัง เออ
คลิปเติมความหวานหลังจากนี้คือยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าช่วงวาเลนไทน์นั้นก็เหมือนจะมีแพลนเพราะเขาขอคิวเอาไว้เขินๆด้วยนะอ่า
แต่เขายังไม่ได้บอกนะว่าไปไหนเพราะเป็นความลับ
เรื่องข่าวดีเอาจริงเรื่องพวกนี้ต้องไปถามเขาดีกว่าริต้าคงตอบไม่ได้รอ ก่อนนะอืม

ผมว่าเขาเขินมากบิดตัวไปเลขแปดแล้วคุณแม่
คุณสิริต้างาน เขินใช่ไหม
เสียงน่าจะเล็กนะเธอนะ แต่แต่คุณกรเขาเนี่ยครบเครื่องไง
เขาหล่อรวยการศึกษาดีทุกอย่างเพอร์เฟคอะคนนี้บอกเลย

ไม่รู้ดิก็เขาบอกว่าต้องรอดูก่อนนะแต่ฝ่ายชาย

เรื่องอะไรเดี๋ยวบอกผมสิเรื่องอะไร
หรือไทยเธอ อ๋อโอเคมาไปไป

อันนี้ คือเอาง่ายนั่นแหละนะ
ก็คุณมาริโอเมาเลอร์เนี่ยล่าสุดบินรัดฟ้า

ในงานแฟชั่นวีคระดับโลกมิลานแฟชั่นวีคที่เมืองมิลานเนี่ยประเทศอิตาลี
กระทบไหล่ดารานายแบบชั้นนำทั่วโลกโอ้โหหล่อมาก
หล่อเนอะนี่แหละ หนังติ๊กไง แต่เกือบโดนหนังติ๊กไง
ทูตสวรรค์ของกษัตริย์มาเต็มด้วยความเนี๊ยบแต่แฝงด้วยสีสันของแฟชั่น
งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของสัปดาห์แฟชั่นวีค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
ในคอลเลคชั่นเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาว สองพัน
มีคนดังมากมายเลยฮะที่มาร่วมงานครั้งนี้
เรียกว่ามาริโอเนี่ยในสูตรสีเขียวก็หล่อหรูสูสีกับดาราระดับ A-list กันได้เลยแหละ โอ้โฮ
หล่อเนอะ เวอร์เลย โอเค
ข่าวหนึ่ง คุณโบเมลดาตอนนี้ก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นลูกรักประจำช่องเจ็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังป้อนงานให้เยอะมาก
คือเห็นน้องอยู่ห้าวันติดกันนะตอนนี้นะคะ
เพราะว่าละครสองเรื่องออกอากาศไล่เลี่ยกันนะทั้งหงเหนือมังกรแล้วก็คุณชายไก่โต้งด้วย
เรียกว่าทำเอาคนดูเนี่ยได้มองหน้าสาวสวยหวานคนนี้ไปเนี่ยเกือบทุกวันเลย
แล้วก็ยังมี สกาวเดือนอีกนะคะกับพัชรมนตราที่กำลังถ่ายทำอยู่
ซึ่งช่องเองก็ป้อนละครให้อีกเรื่องนะคือมนต์การบันดาลรักคิวงานเยอะมากจริงอะนะคะ
เรียกว่าตอนนี้น่าจะเป็นขึ้นแท่นนาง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

ผีผีผีผีนั่นน่ะผี

แล้วบ้านนั้นคือนางก็ชอบสะสมของกงของเก่าของกงของ

ของปลอมนะ จากภาพละ หนึ่งพัน บาท

ล้านบาท อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ?

ถึงว่าโดนใจให้เขาซื้อภาพนี้มา

ร้องเพลงเท่ห้าวเนี่ย

ตัวเองอยู่กับผีสี่ทุ่ม

โอเค พรุ่งนี้ขอให้รวยนะคะทุกคน

ชั่วนะ เรียกมดดำทำไม